ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีคลิปเหตุการณ์ที่ตลาดแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา ค่ะ
เพราะว่ามีตำรวจไปที่นั่นนะครับแต่ว่าเข้าไปไม่ได้
นะครับก็เลยไปเจอเจอแล้วก็เผชิญหน้ากับกลุ่มชายชะกันที่ตลาดนะฮะ
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
นี่ฮะไปแย่งปืนได้ด้วยนะครับยึดปืนมาได้ด้วยนะครับ
สพเมืองนครราชศรีมานะครับ ไปกับชุดตำรวจต่างๆห้าสิบกว่านายนะครับ
ในที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยคุมตัวชายชะกันได้สองคน
บอกว่าเป็นคนดูแลตลาดเป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง
ริมถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานบังคับคดีได้นำเอกสารมาแจ้งให้ผู้ครอบครองตลาด
ต้องขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่ตามคำสั่งสารนะฮะ
ต้องเปิดทางให้ผู้บริหารรายใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารแทน
ค่ะ ตำรวจก็มาตามหน้าที่ครับแต่ว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณสี่สิบคน
บอกว่าเป็นผู้ดูแลสำนักงานของตลาด
เอารั้วรวดหนามมาวางกั้นเอาไว้บอกคนภายนอกเข้าไปไม่ได้
ชุลมุนกันอยู่สิบกว่านาทีนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปได้

ผู้ชมครับท่ามกลางความแตกตื่นของพ่อค้าแม่ค้า
ของคนที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับ
ย้อนคดีนี้ดูหน่อยค่ะเมื่อปี สองพันห้า
บริษัทที่ดำเนินกิจการตลาดเช่าที่ดิน สามสิบแปด ไร่กับเจ้าของที่ดิน สามสิบ ปี
แต่ปิดสัญญาไม่ชำระค่าเช่าที่ดินนะคะ
ปีสามเจ็ดนะคะเจ้าของที่ดินก็เลยยื่นฟ้องทั้งแพ่งทั้งอาญา
ปีที่แล้วสารชั้นต้นมีคำพิพากษาให้บริษัทที่ดำเนินกิจการตลาด
ชดใช้เงินค่าเช่าที่ดินหนึ่งร้อยล้านบาทพร้อมอัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปีนะคะแล้วก็ต้องขนทรัพย์สินออกจากพื้นที่ด้วย
เดือนกันยายนปีนี้ค่ะสารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นนะคะ
ก็ทำให้ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาดำเนินการนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาก็กันให้คนที่ไม่เกี่ยวออกไปจากพื้นที่นะคะ
คือต้องรอจนกว่าคดีจะสิ้นสุดตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ